มีเรื่องมาเตือนกันหน่อยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ
เครื่องบดเครื่องบีบเครื่องอัดอะไรต่างต้องระวังนะคะ
มีแม่ค้าขายน้ำอ้อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เลยมาลองแบบทดลองใช้ดูทีนี้เครื่องนี้มันไม่มีฝาครอบอะค่ะ
จังหวะที่ใช้อยู่เนี่ยมือเธอเนี่ยมันหลุดเข้าไป
แล้วถูกเครื่องเนี่ยดูดเข้าไปบดจนถึงข้อมือข้างซ้ายเลยนะคะ
ร้องด้วยความเจ็บปวดต้องรอให้กู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะป้านิดนึงนะ
ออกวะไม่ฉีกเลยไม่ต้องฉีกเลยระวังระวังกระเด็นระวังกระเด็นนะ
ลูกไข่ระวังระวังขาหัวเข้าระวังนะระวังหน้าด้วยนะ
มองป้าอย่ามอง ระวังขาระวังขา โอเค ระวังขา โอเค แล้วแล้ว
นี่ค่ะเป็นวินาทีที่กู้ภัยนะคะต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไป
ช่วยเหลือแม่ค้าขายน้ำอ้อยที่ถูกเครื่องหนีบอ้อยหนีบมือ
สภาพอะค่ะโดนบีบอัดจนมือแหลกไปเลยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ด้านหลังตลาดโต้รุ่งโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย
ที่ตำบลประตูชัยในอำเภอพระนครศรีอยุธยา
หน่วยกู้ภัยอายุทยาได้รับแจ้งมาว่ามีผู้หญิงถูกเครื่องหนีบอ้อยหนีบมือ
ก็เลยจัดกำลังเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ตัดทางไปช่วยเหลือ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางพิมพรแย้มสกุลนะคะอายุห้าสิบแปดปี
ถูกเครื่องหนีบอ้อยหนีบมือข้างซ้ายเข้าไปถึงข้อมือค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเธอมีอาชีพเป็นคนขายน้ำอ้อยสด
มานานแล้วแล้วก็เพิ่งจะซื้อเครื่องหนีบอ้อยเครื่องนี้มาใหม่
เพิ่งเริ่มใช้วันแรกเลยค่ะ
แต่ลักษณะของเครื่องเนี่ยมันไม่มีฝาครอบ

มือเธอดันถูกดึงหลุดเข้าไปในเครื่อง

ตอนแรกก็พยายามจะเอื้อมมือไปปิดเครื่อง

เครื่องมันก็ลากมือเข้าไปเรื่อย
จนสุดท้ายเนี่ยดึงเข้าไปจนถึงข้อมือค่ะ
เธอก็เลยต้องร้องตะโกนให้คนแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ
จนสามารถดึงมือออกมาได้

เครื่องมันบดมือจนแหลกไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ก็เป็นว่ามือข้างซ้ายฮะ
ตั้งแต่ปลายนิ้วยันข้อมืออะ ใช่ค่ะ

ระมัดระวังกันด้วยนะคะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริง
เพราะโอกาสพลาดมันมีเยอะ